ดิฉันก็ติดตามคุณเลยทันทีแม่
อะไรติดคอไม่รู้แต่รู้ว่าตอนนี้หิวแล้ว
ไปหาอาหารญี่ปุ่นอร่อยราคาสบายกระเป๋ากินกันค่ะ

ว้าว

คนญี่ปุ่นเวลามาได้ยินสำเนียงที่เราพูด

แต่มันน่ากินจริงนะคุณดูราคาป้ายที่ติดเอาไว้นะ
ราคาอาหารญี่ปุ่นปกติเนี่ยนะคะ

แต่ว่าร้านนี้ถูกแสนถูกเลยนะคะ

ร้านนี้ตั้งอยู่หลังโรงเรียนปริ้น
รอแยวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เป็นรถอย่างนี้ค่ะคุณคล้ายเปิดท้ายขายของอย่างนี้
ให้เด็กนักเรียนผู้ปกครอง

ก็เลยแบบสบายกระเป๋านิดนึงนะคะ
ร้านนี้มีชื่อร้านว่าออมเล็ตทาโกซ่าค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณพี่วินัย

เขาขายอาหารญี่ปุ่นหลาย
หลายอย่างเลยแล้วเขาบอกว่าที่นี่ขายไม่แพงเลย

ข้าวหน้าปลาซาบะปลาแซลมอน

เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะขายที่บริเวณตลาดสดแม่เหี่ยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปเลยค่ะ
พี่วินัยเจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ขายอาหารญี่ปุ่นราคาไม่แพงด้วยนะ
เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ทานอาหารญี่ปุ่นราคาที่มันไม่แพงจนเกินไป
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขายังไม่มีรายได้ถูกไหมราคาก็จะต้องจับต้องได้โดยจะมีการใส่ option ให้เด็กๆตามต้องการด้วยถึงแม้กำไรจะน้อยหน่อยแต่ว่าเด็กๆที่มาทานมีความสุขทางร้านเขาก็ happy มีความสุขด้วยเช่นกัน ก็ต้องเรียกได้ว่า อืม
รสชาติอาหารเนี่ยนะคะหลักร้อยแต่ราคาจริงแล้วหลักสิบเท่านั้นเอง
แล้วก็หายากนะในสมัยนี้นะคะที่จะทานอาหารญี่ปุ่นในราคาหลักสิบแบบนี้นะคะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่เขาในการขายแล้วกันนะขอให้ขายดีนะคะ
เพราะว่าคือเขาก็บอกว่ากำไรน้อยไม่เป็นไร
แต่ว่าอยากให้เด็กน้องที่โรงเรียนได้กินอิ่มแบบอร่อยแล้วก็มีคุณภาพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทานปงทานปลาอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะใช้ปลา

ถุดิบหลักนะครับอย่างเช่นปลาที่ทำให้โดเรมอนนั้นเขินอาย
ปลาอะไรคะปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ดีนะไม่แซวโนบิตะ

สาระจริงปลาแซลมอนจริงเนี่ยไม่ได้ราคาถูกเลยนะคุณ
ราคาแพงนะแต่เขาขายในราคาที่ถูกมากเพื่ออยากจะให้เด็กนักเรียนได้อิ่มท้อง